รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

มึงทำอะไร ฟังเพลงอยู่
เพลงอะไร นั่นอะไร
ไหนอะ
อย่าให้กูรู้นะมีคนขโมยของก็เพราะตบล่วงหมดแหละ
ผมหมายถึงชื่อเพลง ไม่ฟังแล้ว

กูรอดูแก๊งป่วนด้วนราคาอยู่นี่จะห้าโมงแล้ว
นะ แก๊งป่วนด้วนราคาเนี่ยเขาย้ายเวลาแล้ว ฮะ
บ้ายังไม่ย้ายหรอกนี่เขาแจกทุกวันนะเว้ยวันละห้าร้อยเลยกูรอเนี่ย
ผมก็รออยู่นี่น้าไม่รู้จริงๆหรือว่าแกล้งแก๊งป่วนด้วนราคาเนี่ยเขาเปลี่ยนเวลาออกอากาศแล้ว

ยังไม่เปลี่ยนมาห้าโมง นี่จะจะ โชคดีเลยห้าร้อยอะ
แก๊งป่วนด้วนราคาพี่ บอกแล้วว่าเราทายถูกทายถูก โอ้โหเจ๊
ฉันรู้ว่าเจ๊ทายถูกนี่จะรวยไปถึงไหนนี่เจ๊
เดี๋ยวแบ่งให้คนละครึ่งเพราะว่าพี่บอลเป็นคนเติมเน็ตไงเจ๊เป็นคนเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวแบ่งให้ห้าสิบบาทแล้วเจ๊เอามานี่สี่ร้อย

นักคอมเนี่ยบอกว่ารอดูรายการแก๊งป่วนด้วนราคา

นคร เพ้อไปอยู่ไหนมา ฮะ ทำไมอะ
เขา on air ไปแล้วเขา on air บ่ายสามโมง

ดูปากดิฉันนะคะ เปลี่ยนเป็นบ่ายสาม

เขาเพิ่งเปลี่ยนนี่แหละแต่วันยังเหมือนเดิมนะ

เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิ
กายน ใช่ไหม เนี่ย เออ โอ้ เฮ้ยสิบ เก้า ไม่ใช่เหรอ

แล้วนี่ไงจอมีแค่นี้เอง

ไปใหญ่เลยเนี่ย

คะ คิดถึงเมียเลย

หมึกสายครับผม หมึกความหวังกันนะ หมึกกระ หมึกกระดองกระดอง

ตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้

มายองเนส สี่ร้อยหกสิบ มิลลิลิตรครับ
เป็นส่วนผสมทำน้ำสลัดหรือจะทาขนมปังทำแซนด์วิช
ได้จิ้มเฟรนช์ฟรายโอ้โห บอกเลยว่า

ราคาถูกมากราคาถูกมากค่ะ

สลัดครีม สุขุม ค่ะ
ค่ะเอาไว้ทานกับของทอดก็ได้

แต่ว่าเป็นแซนด์วิช spread ครับผม
สี่ร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะฮะ
แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบทานแซนด์วิชนะ
ชิ้นอร่อยนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
เพียงท่านทาขนมปังก็มั่นใจได้ว่า
มื้อเนี้ยอิ่มอร่อยแน่นอนครับผม
ไม่ทราบว่าน้องแอร์ชอบทานแซนด์วิชไหมครับ

ก็ชอบบ้างบางครั้งอะค่ะ ใช่ ไม่ แซนด์วิชที่แบบไส้อะไรอะไรอย่างงี้ บางครั้งก็ทานแซนด์วิช นี่ ต้องดูว่า แซนด์วิชไส้อะไร อ่า บางที ถ้าเราอาจจะไส้แตกก็ได้นะ นะฮะ แม่ ถ้าเป็นแนวนี้ผมตาหูวาว เลย แน่ ดัง นั้นคือ ถ้าไส้แตกคือ

ของผมถูกกว่า นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณแอร์และ
คุณพลอยค่ะข้อที่ห้านี้มีมูลค่า
ห้าพัน บาทถามเลยค่ะว่ามายองเนสทั้งสามแบบสามชนิดยี่ห้อ
สุขุมแบบไหนราคาถูกที่สุดคะ จับไป ขอบคุณค่ะไปแซนด์วิชกันเองเลยค่ะสามคนข้างใน เอาล่ะชอบทานแซนด์วิชไหมคะ แซนด์วิชนี่ก็ขาดไม่ได้เลย ชอบไหมคะ ชอบชอบค่ะ แต่คือถ้าคิดเลยนะยีปายองเนสแพงสุด

สลัดอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันจะใช้กันเยอะไง

มันใส่พวกแครอทพวก ผักอะไร ลงไป เออมันอาจจะ แพง มันมีผักอะ เออ ขึ้นมาอีกหน่อย
คุณแอร์คุณพลอยใช้ตัวช่วยไหมคะ

ถ้ายังต้องตอบเป๊กแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของสุขุมทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ตอบว่าสลัดครีมนะคะงั้นเป๊กจะเฉลยที่แซนด์วิชสเปรดค่ะที่คุณไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
และสลัดครีมที่คุณเลือกราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง
และมายองเนสที่คุณแอร์และคุณพลอยไม่ได้เลือกค่ะราคาต้องแพงกว่าเจ็ดสิบสองบาทค่ะ
ถ้าถูกกว่าเจ็ดสิบสองบาทเกมจบนะคะกลับบ้านทันที
และมายองเนส สี่ร้อยหกสิบ มิลลิลิตร จากสุขุมราคาอยู่ที่
งกว่าแพง

ถูก เอาตัวหลังไปก่อนค่ะถ้า
เจ็ดสิบหกขึ้นไปนะคะถูกนะคะ
ราคา

และมายองเนสที่คุณเลือกนะคะสลัดครีม

โอ้ เก่งมากค่ะ
ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยค่ะคุณที่รัก
สะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ค่ะ

ไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

วันนี้เป๊กมีไก่สามแบบมาให้เลือกกันค่ะ

ส่วนอันที่สองนี้ค่ะเป็นน่องไก่ค่ะ
นิยมนำมาต้มซุปหรือนำไปทอด
เนื้อส่วนนี้นุ่มนะคะไม่แข็งกระด้างค่ะ
ส่วนอันที่สามนี้ค่ะเป็นสะโพกไก่ค่ะ
นิยมนำไปทำเมนูอบหรือต้ม
เพราะเนื้อส่วนนี้มีความนุ่มอร่อยค่ะ
ไก่ทั้งสามแบบนี้คุณพลอยและคุณแอร์

ลองคิดดิในตัวไก่ตัวหนึ่งอะ

เหลือหนึ่งตัวช่วยค่ะคือตัดข้อที่แพงออก

มาค่ะเอาละค่ะคุณพลอยและคุณแอร์นะคะ
คุณคิดว่าส่วนไหนแพงสุด

ใช่ค่ะ คิดคิดว่าปีกไก่บนแพงสุด

เป็นชิ้นที่แพงที่สุด

จุดเก้าแปด สตางค์ เหลือน่องไก่

อย่างนี้มีอย่างเดียวเท่านั้นที่ถูกที่สุด
ไหม อืม ฉันว่าสะโพก ใช่เพราะว่า มันเยอะ น่อง ฉัน ฉันชอบกินของแพง เปล่าอันนี้คือแค่แบบคิด เก็ต ถูกสุด ไม่ สะโพกก็น่องไม่น่องก็สะโพก ไม่สะโพกก็น่องเพราะเหลือสองข้อ แล้ว

และเป๊กจะเฉลยที่น่องก่อนค่ะ

บาทหกสิบสี่สตางค์
คุณคิดว่าคุณจะกลับบ้านมือเปล่า

ว่าคุณจะคว้าเงินกลับไปได้
ขึ้นอยู่กับสะโพกไก่ตรงนี้ค่ะ

ไปทางซ้าย บิดไปทางขวา
ซ้ายบิดไปทางขวาเอาล่ะสะโพกคุณสวยมาก
แต่สะโพกไก่ราคาจะสวยเหมือนสะโพกคุณไหม

ต้องถูกกว่า เจ็ดสิบห้าบาทหกสิบสี่สตางค์
กว่าถูก และราคา สะโพกไก่ที่คุณแอร์และคุณพล
เลือกราคาอยู่ที่ เฮ้ย ยี่สิบแปดบาทหรือเปล่าหรือนี่คือสตางค์และราคาอยู่ที่

เกมจบกลับบ้านเลยนะคะ
เจ็ดสิบสามได้อยู่ต่อและราคาอยู่ที่
เอาล่ะและสะโพกไก่ค่ะของเอสเชียว
ราคาถูกที่สุด
คุณแอร์คุณพลอยคุณไปยืนตรงนี้ให้เห็นสะโพกชัดๆ
อ่า อะบิดไปทางซ้าย

ออกกำลังกาย บิดไปทางซ้าย
บิดไปทางขวาแล้วพูดว่าสะโพกถูกกว่า
อะบิดไปทางซ้าย
บิดไปทางขวาแล้วพูดว่า
สะโพกถูกกว่าค่ะ

ผ่านข้อหกมาแล้วรับไปแล้วค่ะ สามหมื่นห้าพันบา
แต่ตัวช่วยหมดแล้วนะคะสาวๆ
เป๊กถามคุณแอร์และคุณพลอยก่อนเลย

คุณคะตอนนี้คุณสะสมแล้วนะคะ
บาท คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ ค่ะ
ถ้าคุณหยุด สามหมื่นห้าพัน บาทของคุณ

นั่นคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

นักแสดงของเราที่รอจะแสดงให้คุณดูนี่นะ

ค่ะ สาว
สวยเซ็กซี่ของเราผ่านไป
ช่วงหน้ามาพบกับหนุ่มหลอกกันบ้าง
รับรองว่าทั้งฮาทั้งหล่อแน่นอน